ตอนนี้เนี่ยประมาณสักใกล้ๆจะบ่ายโมงแล้วหลายท่านอาจจะยังไม่ได้ทานข้าว เอออย่างพวกเราเนี่ยก็ยังฮะหิวอยู่เลยฮะ หิวนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเมนูเด็ด
ชะอมแต่ว่าปกติชะอมเนี่ยเราจะนึกถึงกุ้งใช่ไหมคะ ชะอมกุ้งแต่ว่าอันนี้พิเศษกว่านั้นค่ะเป็นชะอมปูนานะคะ ชะอมกุ้ง
ทานมากมากค่ะ โอ้แต่ดูปูสะอาดนะเป็นตัวตัวเลยฮะ

คล้ายกับการทำแกงส้มทั่วไปนี่แหละสำหรับเมนูนี้
แต่ว่าที่ร้านครัวหอมมันปูเขาจะคัดวัตถุดิบทำปูนาสดๆนะคะ
จะมีการคัดไซส์ใหญ่เนื้อแน่นมันเน้น
เอาไปแกงกับพริกแกงที่โขลกเองนะคะ
ซึ่งตัวมันปูนี่แหละเขาบอกว่าจะเพิ่มรสชาติของน้ำแกงให้อร่อย

นอกจากแกงส้มชะอมปูนาแล้วเขาก็มีเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนู

เขาจะนำปูนาสดค่ะมาน็อกน้ำแข็ง
แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ดองในน้ำดองสูตรสมุนไพรของทางร้านเขานะคะ
จากนั้นแกะชิ้นส่วนเอามาคลุกเคล้ากับน้ำยำให้ออกรสเผ็ดเปรี้ยวนำหวานตามชอบ
เพิ่มสีสันด้วยหอมแดงขึ้นช่ายมะม่วงซอยโรยหน้าด้วยถั่วลิสงคั่วนะคะ
โอ้ตักทานแบบเต็มปากเต็มคำจริงๆค่ะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีหลากหลายเมนูนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นปูนาอบวุ้นเส้นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลมันปูข้าวราดมันปู
คือใครไปเนี่ยเลือกทานได้ตามใจชอบเลยนี่นี่น่าทานมาก
เจ้าของร้านนะคะชื่อว่าร้านครัวหอมมันปูเนี่ยเขาอายุเพียงแค่ยี่สิบสี่เท่านั้นเองนะ
นางสาวสุธิดาสุขวิเศษนะคะเขาบอกว่าเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยเป็นเกษตรกร
เป็นผู้เพาะเลี้ยงปูนาที่ดัดแปลงเมนูแปลกแบบนี้
เพราะเชื่อว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าของปูนาจากธรรมดาให้เป็นเมนูที่พิเศษมากยิ่งขึ้น
แต่กว่าจะมาเปิดร้านได้เนี่ยใช้เวลาศึกษากว่าห้าปีเลยนะคะ
เขาไปศึกษาพฤติกรรมของปูนาจากธรรมชาติ แล้วก็คิดค้นการเลี้ยงในกระชังน้ำใสจนสำเร็จ
วิธีนี้ค่ะเธอบอกว่าจะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคมาก
หลังจากนั้นเขามีการพัฒนาฟาร์มเลี้ยงปูนาแบบครบวงจรนะคะ
จนนำไปสู่การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปูนาแล้วก็มีการเริ่มทำเป็นน้ำพริก
เป็นน้ำพริกสูตรน้ำปูร้าผ่านทางขายทางขายทางออนไลน์แล้วก็หน้าฟาร์มด้วย
ก็สร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมนะคะจนส่งตัวเองจบปริญญาตรี
สำหรับใครที่ชอบอาหารพื้นบ้านหรือว่าอยากลิ้มลองอาหารปูนารสเด็ดแบบนี้นะคะ
เชิญชวนให้เข้าไปดูได้ในเพจ เฟซบุ๊ก ครัวหอมมันปูนะคะ
แล้วถ้าจะไปกินที่ร้านเนี่ยก็อยู่ที่สุทธิดาฟาร์มปูนา
ที่ตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นทุกวันจันทร์นะคะ
ถึงวันอาทิตย์เลยแต่ว่าหากใครจะไปช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ไปเช้าหน่อยเพราะว่าคิวจะเยอะแต่ไม่เป็นไร
เขามีการแจกบัตรคิวด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าจะเข้าไปใช้บริการ
เป็นจำนวนมากในช่วงของ วันหยุดนะคะครับ